อันนี้ไม่รู้ว่าออกอาการเงิบจริงหรือว่าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เธอเองมีการโพสต์ลงในโซเชียลของเธอนะฮะ
ทวงเงินค่ะบอกว่าทำงานแล้วเงินก็ไม่จ่ายไม่ได้สักที

ลูกค้าบอกว่าจ่ายไปแล้วแต่จ่ายไปให้กับอีกคนนึง
คนก็เลยมาโพสต์ตั้งข้อสังเกตว่าแน่เลี่ยงภาษีหรือเปล่า
ใช้ชื่อคนอื่นรับเงินหรือเปล่า ติดตามเลย
นี่ไงอยู่ดีไม่ว่าดีเขาว่ากันอย่างนั้นในโซเชียล
นักแสดงสาวว่าที่คุณแม่ลูกหนึ่งนะคะเบ้นพรชิตาค่ะ
โพสต์ภาพลงอินสตราแกรมส่วนตัวระบุข้อความว่า
เธอเองยังไม่ได้รับเงินในการลงโฆษณาข้าวเพื่อสุขภาพค่ะ
ทั้งที่เวลามันผ่านมานานแล้วนะ
ต่อมาค่ะก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งออกมาชี้แจงตอบกลับว่า
ชำระเงินไปให้แล้วตั้งเก้าหมื่นบาทเนี่ยผ่านทางบุคคลบุคคลนึง
ซึ่งคุณเบ้นเองให้ชื่อคนนี้เอาไว้นี่
แล้วก็การโพสต์ภาพของคุณเบ้น
แต่ว่าเขาบอกว่ามีการพูดคุยกับเจ้าตัวแล้วว่าเป็นความเข้าใจผิดกัน
แต่ว่าภายหลังค่ะคุณเบ้นก็เลยลบภาพดังกล่าวออกนั่นเอง

ตกลงเบ้นได้เงินคืนหรือยังแล้วตกลงเงินโอนไปที่ใคร

ดังก็นำข่าวดังกล่าวจากการตอบโต้จากคู่กรณีไปแชร์ต่อ
เป็นเหตุให้ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกต
บอกว่าแทนที่เออจะได้รับเงินเนี่ยกลับกลายเป็นต้องโป๊ะแตก
พอมีการอ้างชื่อบุคคลที่ใช้รับเงินแทน
กลายเป็นการจงใจหลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่า

ก่อนหน้านี้เคยมีคดีดังแบบนี้แหละ
เกิดขึ้นกับดาราตัวแม่คนหนึ่งในวงการบันเทิง

รับงานรับเงินงานดาราออกงานทีนึงได้เป็น แสนๆไงถ้าจ่าย ภาษีก็หลายบาทอยู่ ก็เลยให้คนนู้นคนนี้รับแทนไปบ้างอะไรประมาณนี้นะคะหลายคนก็บอกว่ามาตำหนิคุณเบ้นเหมือนกันนะบอกว่าเบ้นเนี่ยค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ต้องการจะจงใจหรือเปล่าไม่เสียภาษีแต่บางคนก็เห็นอกเห็นใจบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือเปล่าคุณเบนซ์ก็เลยไม่รอช้านะคะเบนซ์ก็โพสต์ไว้ว่าเบนซ์ขอโทษนะคะเบนซ์ยังไม่ได้รับเงินเลยค่ะชื่อที่บอกว่าให้ไปรับแทนก็เป็นใครไม่รู้
รู้จักกันเลยไม่เคยให้ใครรับเงินแทนนะคะรับเองตลอดถ้าเงินเข้าบัญชีแล้วจะบอกนะคะ
สรุปตกลงใครเงิบใครเงิบกันแน่งาน
นั่นน่ะสิแต่ตอนนี้น้องเบ้นอยู่ต่างประเทศใช่ไหมน้องเรีย
แล้วค่ะพักผ่อนอยู่นะคะกับลูกน้อยกลอยใจในท้องด้วย
คนท้องอย่าเจอเรื่องเครียดมากไม่ดีนะคะ